ไปดูเรื่องของอุบัติเหตุนะฮะมีน้องชายของนายเลิศวิโรธนะฮะ
เป็นกรรมการกรกตนี่แหละครับไปขับรถปอเช่เฉียวชนกับต้นไม้แถวรัชดา
รถพังยับเยินทีเดียวครับ จุดเกิดเหตุนั้นคือบนถนนรัชดาภิเษก
ขาเข้าช่วงเลยทางโค้งหน้าสารแพ่งไปนะครับที่เลนกลางเนี่ย
พบรถปอเช่เจ็ดหนึ่งแปดเคเมนนะฮ
สีบรอนเงินทะเบียนสสลาฮนกฮูกเจ็ดเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับ
กรุงเทพมหานครนะฮะก็เป็นรุ่น Porsche เจ็ดหนึ่งแปด Cayman นั่นเองนะครับ
สภาพพังยับทีเดียวคือมันก็แพงด้วยอะ
คนก็ฮิตขับกันนะนะนะฮะเนื่องจากว่าไปชนต้นไม้คือต้นไม้ในเส้นผ่าศูนย์กลาง
สักประมาณเจ็ดนิ้วก็ถลอกปอกเปลือกแบบเนี้ย รถพังยับเลยนะฮะ ค่ะ
เขาปลูกอยู่เกาะกลางครับแต่ว่าชนกันรถก็หลุดกระเด็นออกมาจากจุดเกิดเหตุนะครับ
สอบถามทางกู้ภัยก็บอกว่าผู้ขับขี่แล้วก็เป็นเจ้าของรถเนี่ยคือนายคณพลโกวัฒนะอายุ สามสิบเจ็ด
เป็นผู้แจ้งให้กับบริษัทประกันภัยรถยนต์ดังกล่าวเดินทางไปตรวจสอบในจุดที่เป็นจุดเสียหาย
ระหว่างเกิดเหตุนะฮะคนขับที่มากับเพื่อนผู้หญิงหนึ่งคนไม่ได้บาดเจ็บ
ซึ่งเจ้าตัวเองก็เดินทางไปให้ปากคำที่พนักงานสอบสวนสนพหนโยธินก่อนจะรีบออกจากโรงพักไป
คือไม่อยู่แล้วอะคือนักข่าวไปประกันก็ไม่เจอแล้วอะครับเขาไปแล้วนะฮะ
อีกทั้งพนักงานสอบสวนสนพหนโยธินเองก็ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวด้วย
เนื่องจากว่าทางบริษัทประกันภัยก็ยินดีรับผิดชอบค่าเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมด
แล้วก็มีรายงานว่าทางด้านของนายคณพลโกวัฒนะเนี่ยเป็นลูกของนายทวีโกวัฒนะ
ผู้ระเหมาก่อสร้างรายใหญ่แล้วก็เป็นน้องชายของนายเลิศวิโรธโกวัฒนะ
กรรมการการเลือกตั้งชุดปัจจุบันนะแล้วก็เป็นอดีตประหลัดกระทรวงเกษตรด้วยนะครับ
ก็เลยเป็นคนมีชื่อเสียงก็เลยไม่อยากจะอยู่ให้เป็นข่าว
พอชนปุ๊บแล้วก็เลยขออนุญาตกลับบ้านไปเลยนะครับ